แต่ว่าแม้ว่าคุณจะโตหรือไม่โตการรับประทานอาหารอร่อย
นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ
พาคุณผู้ชมไปทานกุยช่ายกันหน่อยแล้วกันนะคะ
จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยล้ำจริงค่ะ
ไปกันที่ร้านนี้เลยค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่สิบเอ็ดถนนทัศนาพาณิชย์สาม
หรือถนนหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ไปถึงหน้าร้านก็เห็นป้ายตัวโตเลยว่า
ขายขนมกุยช่ายแบบนี้
ร่วมเปิดร้านกับพี่สาวคือนางสาววัลภาพุทธรักขิตนะคะ
แต่ก่อนเนี่ยสองพี่น้องขายขนมไทยมงคล
แต่พอเจอช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าระบาด
ทั้งสองคนก็เลยต้องปรับเปลี่ยนหน่อย
ขายอะไรดีคิดไปคิดมาอ่าขายกุยช่ายละกัน
เป็นแบบฉบับสูตรลับเฉพาะของตัวเอง
ลักษณะคือจะต้องปั้นให้ลูกโต ใส่ไส้แน่น
แล้ววิธีการนะคะในการบีบแป้งห่อไส้ก็จะทำแบบเหมือนจับแป้งกุยช่าย
ทำให้ลูกค้าชื่นชอบสะดุดตาสะดุดใจ
และไส้ของเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย

และแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือไส้กุยช่ายนั่นเอง

วิธีขายก็จะขายทั้งหน้าร้าน

หน่วยงานราชการต่างก็นิยมสั่งไปทำเบรกนะ
ทานคู่กับชากาแฟก็ว่ากันไป
รสชาติอร่อยเข้ากันมากเลยจริงนะคะ
ส่วนลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ย
เจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะพูดว่า ว่า
ขนมตัวกลมขนมไทย

เพราะว่าไซส์มันใหญ่แล้วก็ปั้นเป็นกลมแบบนี้นะคะ
อืม บอก เลยนะคะว่า โทร ไปก่อน จีบหน้าแน่น ค่ะ

ร้านขายตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
แล้วก็จะขายตั้งแต่สิบเอ็ด

ส่วนราคาขายก็มีตั้งแต่ราคา สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ

ราคาดีนะย่อมเยาว์แล้วก็ดูไส้ดูเครื่องเขาโอ้โหดูคุณภาพจริง
ก็ต้องยอมรับแหละว่าเขามีฝีมือเรื่องของการทำขนม
เพราะฉะนั้นทำกุยช่ายก็น่าจะอร่อยไม่แพ้กัน
ขนมกุ้ยช่ายมีอยู่อย่างหนึ่งนะเวลากินเสร็จแล้วห้ามเลยนะ
ห้ามยิ้ม เดี๋ยว จะกลายเป็น ดงผัก จริงหรือเปล่าเออ เขียวเลยยิ้มที เอ้ย